หนีตายหัวซุกหัวซุนจากคนที่รัก
ตอนนี้เขาไม่น่ารักแล้วครับทำร้ายเธอครับ
เอาขวดเบียร์เนี่ยมาฟาดหัวเธอเอาน้ำร้อนมาราดตัวเธอ

กระโดดจากอาคารที่พักห้องเช่าชั้นสี่เกือบตาย

นี่ครับเจ้าหน้าที่หลังจากรับแจ้งรีบขับรถไปเลยฮะ
ต่อให้รถเยอะต่อให้รถติดก็ต้องซิกแซกไปให้ทันครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บางพลีสมุทรปราการช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ทีมกู้ชีพกู้ภัยครับ จุดเกิดเหตุบริเวณตรงนี้
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่าคุณเหมย
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนั่งอยู่ท้ายกระบะ
มิ้วคุณผู้ชมดูนะครับที่ต้นขาขวา
มันจะมีตุ่มพองใสนั่นคือแผลผู้พองจากน้ำร้อนลวกนะครับ
ไม่ใช่ว่าเธอไปต้มน้ำแล้วถ้วยกาหกใส่ไม่ใช่นะฮะ
ผัวเธอเอาน้ำร้อนมาสาดมาราดใส่เธอ
ไม่ใช่แค่ที่ขาครับต้นแขนด้านซ้ายก็มีแผลเช่นเดียวกันครับ
เธอนั่งอยู่ท้ายกระบะแบบนี้ฮะแล้วมีอาการปวดแสบปวดร้อน
เนื้อตัวเปียกชุ่มมีบาดแผลถูกตีที่หัวด้วยครับ
เล่าให้กับทีมข่าวให้เจ้าหน้าที่ฟัง

เธอบอกว่าถูกนายไพศาลอายุ สามสิบสาม เป็นคนรักของเธอ
ซึ่งหลังเนี่ยเขาไม่น่ารักแล้ว
ใช้ขวดเบียร์ตีที่หัวแล้วหนักกว่านั้น
ก่อนหน้านี้ใช้ขวดเบียร์เนี่ย
ใส่เข้าไปที่ อวัยวะเพศ ของเธอ จนเธอเจ็บปวดรวดร้าวแสดงว่าไม่ได้ทำรอบเดียว
เพราะโมโหครับหาว่าเธอเนี่ยมีชู้
แล้วเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยก็คือใช้ความรุนแรงกับเธอ
เวลาเขาอยากยาหรือเสพยาจนมีอาการคลุ้มคลั่ง

ก่อนเกิดเหตุ นายภัยศาลใช้มีดขู่บังคับ
บอกเธอต้องอยู่ในห้องแล้วล็อกประตูขังเอาไว้ไม่ให้ไปไหนครับ
เขากลัวว่าเธอจะไปมีผู้ชายคนอื่นไงฮะ
ถ้าลุกถ้าขยับตัวเดี๋ยวจะแทงให้ตาย
จากนั้นนายภัยศาลไปเปิดเตาแก๊สแกรก ต้มน้ำร้อนฮะ
ระหว่างที่รอน้ำร้อนเดือด เขาพูดว่ายังไงรู้ไหมฮะ เดี๋ยวกูจะ ราดน้ำ เขา ติดยาเสพ ติดพี่เขาหลอนเขา หาว่าหนู ไปเล่น

อย่าขยับนะถ้าขยับตาย
เธอก็กลัวไม่กล้าขยับไปไหนต้องจำใจยอมอยู่นิ่งๆ ค่ะ
ระหว่างรอน้ำเดือดนายภัยศาลใช้ขวดเบียร์เนี่ย
ใส่เข้ามาที่อวัยวะเพศของเธอ
เธอบอกว่าจุกและเจ็บมาก
จากนั้นก็เอาขวดเบียร์ขวดดังกล่าว
ฟาดตีที่หัวเธอจนแตกครับ
แล้วก็เอาน้ำร้อนมาราดใส่เธอ
แผลตรงหัวที่เธอชี้ให้ดูนั่นนะครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วนายภัยศาลออกไปจากห้อง
ล็อกประตู ขังเธอไว้
เธอบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเธอกลัวมาก
ตัดสินใจกระโดดหนีตายลงมาจากชั้นสี่

แล้วร่วงตกลงไปในป่าคือมีป่าย่าพอดี
ไม่อย่างนั้นก็คงจะเจ็บหรือไม่ก็ตายได้นะครับ

แล้วเดินผ่านแคมป์ที่พักคนงานอยู่ข้างๆ

เธอตัดสินใจลุยน้ำข้ามคลองครับ
ว่ายน้ำข้ามฝั่งแล้วปีนข้ามรั้ว
ไปขอความช่วยเหลือที่บริเวณจุดนี้

ฟังเรื่องราวแล้วยิ่งกว่าละครนะฮะ
เธอบอกว่าเธอและนายภัยศาล

ไพศาลไปขอเธอแต่งงาน
แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังตอนอยู่กินกันแล้วว่า
อ้าว นี่ฉันได้ผัวติดยามาเหรอเนี่ย

แต่เธอก็อดทนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นปี

แต่ทุกครั้งจะถูกขู่ฆ่าตลอด

ที่ไม่ฟังคำเตือนของแม่ครับ
เขาถึงเอาน้ำร้อน เขาติดยาเสพติดพี่เขาหลอนเขาหาว่าหนูไปเล่นชู้ หนูไม่ได้ทำ อ๋อ
น้ำร้อนจากไหนอะ น้ำร้อนจากเตาแก๊สเลยพี่เขาต้มจากเตาแก๊สเลย ใช่ตั้งใจต้ม เต็มหม้อพี่หม้อเบอร์สิบสี่รู้แต่เขาบอกถ้าไปเขาจะเอามีดแทง เขาตั้งใจต้ม ต้มเยอะไหมสาดเยอะไหม ตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาจะเอาน้ำร้อนสาด
ต้มเต็มหม้อเบอร์สิบสี่น้ำเต็ม
ถ้าขยับจะเอามีดแทงครับ

วันนี้คุณมะเหมี่ยวสุชาดานักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปเจอกับนายสรรเป็นหลานของนายไพศาลครับ

เขาบอกว่าตอนนี้น้าภัยศาลขี่มอเตอร์ไซค์หายไปแล้ว
บอกแค่สั้นว่าจะกลับบ้าน
แล้วก็ยืนยันว่าโอ้ ที่น้าเหมยพูดอะจริงๆมันโอเวอร์เกินไปหรือเปล่า
ไม่น่าจะกระโดดตึกหรอกข้อมูลที่เล่าเกินจริง
สงสัยที่ให้ข้อมูลแบบนั้นคงต้องการให้น้าไพศาล
โดนจับละมั้งเพราะแค้นที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ความจริงที่หลานคนนี้เล่าก็คือทั้งคู่ทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน
เพราะว่าน้าภัยศาลสงสัยเรื่องเงินที่หายแล้วก็คิดว่าน้าเหมยมีชู้
ก่อนที่ภัยศาลจะอุ้มเมียเข้าไปทะเลาะกันในห้อง
แล้วก็มีการราดน้ำร้อนใส่ ส่วนเรื่องขวดเบียร์ที่บอกว่า
เอามาตีหัวเอามากระทำรุนแรงอันนั้นเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน
ไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวาน เรื่องที่เหมยบอกว่าเหมยหนีเนี่ย
อันนี้ เห็นบอกว่าได้มีการแต่งเรื่องหลอกน้าผม
ว่าถูกชาวเมียนมาลากไปขืนใจที่ป่าข้างทาง
น้าผมโกรธมากจะไปหาเรื่องชาวเมียนมาคนนั้น
เลยใช้จังหวะนั้นหลบหนีปีนข้ามกำแพงไปอีกซอยหนึ่ง
แล้วก็เดินลัดเลาะออกไป เรื่องที่หลานเล่าก็อาจจะไม่ได้ดูทรหด
หรือว่าไม่ได้ดูแบบยากลำบากเหมือนกับที่เหม๋ยเล่า
ข้อมูลตรงนี้ยังขัดแย้งกันอยู่นิดนึงนะฮะ
ต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ทีนี้พ่อของเหมยให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าลูกสาวถูกทำร้ายหลายครั้งเพราะลูกเขยคนนี้
ภัยศาลเนี่ยติดยาหนักมากเตือนลูกสาวแล้วแต่ก็ห้ามไม่ได้
ทุกครั้งที่ลูกสาวถูกทำร้ายก็จะหนีกลับมาที่บ้าน
พอผัวกลับมาง้อเขาก็คืนดีกัน
ครั้งนี้รุนแรงที่สุดอันนี้พ่อของเหมยบอกนะฮะ
ถ้าหากลูกผมยังใจอ่อนกลับไปคืนดีกับภัยศาลอีก

แล้วเรื่องนี้พ่อจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
ก็

เช่นเดียวกันกับเหมยก็ยืนยันว่าขอดำเนินคดีถึงที่สุดเหมือนกัน

คาดว่าน่าจะหนีกลับไปบ้านเกิดที่อุบลราชธานี
อยู่ระหว่างการประสานตามตัวมาสอบปากคำนะครับ

ตอนนี้สภาพร่างกายค่อยดีขึ้น
แต่จิตใจยังย่ำแย่อยู่อยู่ระหว่างการพักฟื้นครับ